ติดตามข่าวสาร ตาโบไปหมดแล้วตอนนี้

มีแฮสแท็กติดเยอะมากขึ้นด้วย โซเชียลดุเดือดสุดเลยตอนนี้
ไม่ได้มีตอนนี้ไม่ได้มีแค่เสียงสูงแล้วนะแฮชแท็ก
มีทีมตื๊ดปันด้วย
ดิฉันปันเซ็นเซอร์ให้คุณผู้ชม
แต่ว่ามีอีกหนึ่งคนที่อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างลำบากใจมาก
นั่นก็คือสาวดิวอริสราเพราะว่าเธอเนี่ยรู้จักทั้งสองฝ่าย
ต้องบอกว่าดิวอริสราเนี่ยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับน้ำชาเชียรนัท
ส่วนน้องปันเองก็รู้จักกันเคยไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนกัน
เธอก็เลยอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างลำบากค่ะ
และตอนนี้ก็พร้อมที่จะเป็นกาวใจให้กับเพื่อนทั้งสองคนค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่เกิดประเด็นดราม่านักแสดงวัยรุ่นปันปันสุทัศตา
โพสต์อินสตาแกรมด่าทอนักร้องสาวน้ำชาชีระนัท
ด้วยคำพูดที่หยาบคายหยาบคายซึ่งเพื่อนสนิทของทั้งคู่
ว่าได้คุยเรื่องดังกล่าวกับสาวน้ำชาและได้ให้คำปรึกษาไปบ้างแล้ว
ส่วนกับปันยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
แต่ก็ต้องยอมรับในความมีสปีริตของนักแสดงรุ่นน้อง
ที่ทำผิดแล้วออกมายอมรับผิดพร้อมกับเอ่ยปากขอโทษ
ซึ่งเธอก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เชื่อมความสัมพันธ์

แต่จะไม่เข้าไปล้ำเส้นของคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ

รับฟังในมุมของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ไม่อยากไปแบบคุยเยอะอะไรอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็เขาก็บอกติมาว่าเออเขาคุยแบบ

กับปันเอาจริงยังไม่ได้คุยกับปันเลย
เท่าที่ดูอ่านข่าวคือปันก็ออกมายอมรับแล้วนี่ใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าเขาก็น่ารักนะคะที่เขายอมรับ

คือดิวรับฟังความคิดเห็นของทั้งสองคนไง
รับฟังทั้งมุมน้ำชาแล้วก็รับฟังทั้งมุมปันแล้วก็
แต่ดิวพูดจริงด้วยนิสัยดิวคือผิดก็คือผิดอะ
ถูกก็คือถูกก็คือต้องว่ากันตามผิดถูกอยู่แล้ว

ว่าเขาทั้งสองคนเขามีปัญหาหรืออะไรอะไรต่อกัน
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยจน
จนมารู้ว่ามีการโพสต์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น

แต่ดิวว่ามันก็มันก็เพื่อนกันเพื่อนใครใครก็ต้องรักอะเนาะ
แต่ก็คือดิวเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่าง